ไปดูความเกลียนของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
มีพฤติกรรมในการที่จะไปก่อกวน
แล้วพอขี่รถจักรยานยนต์นะ
ผ่านกรวยจราจรกลวยสีส้มคือมันตั้งอยู่ที่ไหนก็ตาม

หรือไม่ก็ขโมยกลับไปซะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ

จราจรเขาก็ตั้งอยู่
เพื่อที่จะจัดการด้านการจราจร

โอ้มาถึงไม่รู้ไม่พอใจอะไร

เขาขี่เหมือนกับว่าต้องฝ่าด่าน

เขาสนุกของเขานะฮะ

มันก็ไปขวางการจราจรนะฮะ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้คือมากันหลายคน
บางคนหยิบกลวยจราจรกลับบ้านไปด้วย

ไม่รู้เอาไปทำโทรโขงหรือเปล่านะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพจากคลิป
ที่ได้จากกล้องวงจรปิดบริเวณแยกทางเข้าบ้านท่าล้อ

ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้
คือมากันสองคัน
แล้วก็จงใจในการยื่นขาไป

แล้วก็ปล่อยให้มันระเนระนาดอยู่กลางถนน

มีวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาสองคัน

ทำท่าเหมือนเป็นโทรโข่งไงคุณ ค่ะ

โยนทิ้งไปแบบไม่ใยดี
บางคนหยิบกลวยจราจรติดมือไปด้วย
จากนั้นก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

เนี่ยฮะ แล้วก็โยนมันทิ้งซะ ค่ะ
เหตุการณ์ในคลิปทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้คลิปนี้เป็นหลักฐานชัดเจน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
โดยคนที่เตะกรวยจราจรจะมีความผิดในข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการ

จะเข้าข่ายความผิดลักทรัพย์สินทางราชการในเวลากลางคืน
แต่เจ้าหน้าที่ให้โอกาสกลุ่มวัยรุ่นในคลิปนะ
หากรู้ตัว ว่าท่านเองเป็นผู้กระทำผิด

แล้วมาแสดงตัวที่โรงพักภูเพียงโดยเร็วที่สุด
อาจจะถูกลงโทษแค่ตักเตือนอบรม
คือตักเตือนทั้งกลุ่มวัยรุ่นด้วยทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับ

เขาบอกไม่อยากให้ลูกหลานคนเมืองน่าน
มีพฤติกรรมแบบนี้อีกพอมันถูกแชร์ออกไป
ในโลกโซเชียลมันเสียหายนะครับ

มีคนเมืองน่านน้ำใจดีที่จอดรถลงไปเก็บกลวย

เกิดจากน้ำมือของกลุ่มวัยรุ่นคึกขนองกลุ่มนี้นะครับ
เก็บจัดการจัดระเบียบใหม่ไม่ให้มันขวางจราจร
ซึ่งตำรวจภูทรเมืองน่านก็ได้ชื่นชม
แล้วก็ยกให้เป็นพระเอกขี่ม้าขาวนะ
ที่มีน้ำจิตน้ำใจมีจิตอาสาน่ายกย่อง
เป็นตัวอย่างคนดีของสังคมด้วยนะครับ